คุณผู้ชมครับจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสมุทรสาคร

เพราะว่ามีคนร้ายใช้อาวุธปืน
เข้ามาจี้พนักงานร้านสะดวกซื้อกลางดึกเลย
เพื่อที่จะเอาเงิน หนึ่งพัน บาทแล้วก็หลบหนีไป
ล่าสุดตำรวจสามารถตามจับกลุ่มตัวได้แล้ว
ซึ่งเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นวันที่สิบกุมภาพันธ์ที่ร้านสะดวกซื้อ
บริเวณปากซอยสุวรรณตำบลอ้อมน้อยอำเภอเมือง
ขออภัยอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาคร
ขณะที่นางสาวทิตยาพนักงานร้านสะดวกซื้อเนี่ย
กำลังยืนซักผ้าเช็ดโต๊ะอยู่ที่หน้าร้าน
คนร้ายแต่งกายปิดบังใบหน้าเดินเข้ามา
แล้วก็ชักปืนขึ้นมาข่มขู่เพื่อจะเอาเงินภายในร้าน
ซึ่งนางสาวทิติยาซึ่งเป็นลูกจ้างของร้านสะดวกซื้อเนี่ยนะ
กลัวว่าจะเกิดอันตรายก็เลยรีบเปิดเครื่องเก็บเงิน

คนร้ายได้เงินแล้วก็วิ่งหลบหนีออกจากร้านไปอย่างรวดเร็วนะครับ
ล่าสุดเมื่อวานนี้พันธ์ตำรวจเอกวีระวิจิตหงษ์
รองผู้บังคับการตำรวจภูทรจังหวัดสมุทรสาคร
ได้นำกำลังไปควบคุมตัวนายบุรินอายุสิบเก้าปี

ควบคุมตัวได้ที่บ้านพักในพื้นที่ตำบลสร้อยฟ้า
อำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรีนะครับ
แล้วก็นำตัวผู้ต้องหาไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพ
ที่ร้านสะดวกซื้อที่สมุทรสาคร
พร้อมกับของกลางก็เป็นชุดที่ใส่ในวันก่อเหตุ

ซึ่งพบว่าอาวุธปืนเป็นปืนปลอมแบบอัดลมระบบแก๊ส

กระบอกแมกกาซีนกระสุนแบบอัดแก๊ส
จำนวนหนึ่งแมกกาซีนแล้วก็กระเป๋าสะพายอีกหนึ่งใบ
โดยนายบูรินผู้ก่อเหตุยอมรับสาภาพว่าก่อเหตุจริง
เพราะว่าต้องการหาเงินเป็นค่ารถกลับบ้าน
ที่อำเภอโพธาบรามจังหวัดราชบุรี
ตำรวจก็นำตัวไปดำเนินคดีต่อไปหลังจากทำแผนเสร็จนะครับ